ต้อนรับสู่รายการหิวแสง
คำถามแรกของรายการหิวแสงวันนี้เลยคุณผู้ชม

มะนาวหลักพันน้ำมันแสนแพงจมูกก็ต้องแยง
คุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรกับคำขวัญนี้
ส่งข้อความกันมาได้
และช่วงนี้นะคะที่อ่านมาทั้งหมดเนี่ย
มันเป็นผลกระทบโดยตรงต่อผู้บริโภค
แล้ววันนี้เป็นวันผู้บริโภคสากล
แม่ของมันแพงหัวมันก็ร้อน
และอากาศยิ่งมาร้อนซ้ำเติมแบบนี้เราจะทำยังไง

เป็นบรรดาผู้มีพระคุณของเราเท่าไหร่
ก็คือผู้ที่ให้เราบริโภคนั่นแหละเดี๋ยวเรามาคุยกัน
แต่มาดูเรื่องของสภาพอากาศก่อน
เพราะของมันแพงหัวร้อนอากาศก็ร้อนตามไปด้วย
ปัจจัยที่ทำให้อากาศร้อนช่วงนี้และยังร้อนต่อเนื่องนะคะ
ก็คือยอมความร้อนนู้นที่เกิดขึ้น
ปกคลุมตอนบนของประเทศไทยอากาศยังคงร้อนนะคะ
แต่ว่าวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปเดี๋ยวจะมีฝนเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
คือฝนเนี่ยเริ่มจากวันนี้แต่พรุ่งนี้ไปมันจะเพิ่มขึ้นเรื่อย
อุณหภูมิของประเทศไทยยังเป็นสีแดงค่ะ
แล้วร้อนตั้งแต่สิบโมงเลยมาแบบไม่ปรานี
และหลังจากนั้นอุณหภูมิจะสูงขึ้นเรื่อย
สูงที่สุดของวันคือบ่ายสองบ่ายสาม
โอ๊ยสาวครีมกันแดดก็ต้องมาร่มก็ต้องมานะคะ

อยากจะได้ความหวังจากลมหน่อยเพราะลมมันพัดมาอาจจะทำให้อากาศดีขึ้น
ไม่ค่ะโบกสองมือเลยไม่นะคะ
เพราะว่าลมที่พัดมาช่วงนี้มันก็มีความชื้นด้วย
กลายเป็นลมที่พัดมามันปะทะตัวยิ่งร้อนมากขึ้น
ยิ่งอบอ้าวมากยิ่งขึ้นไม่ได้ช่วยเลย

แขนกุดบ้างอะไรบ้างให้อากาศมันเย็นนะคะ
แล้วฝนเราจะมีไหมอย่างที่บอกไปวันนี้
มีฝนเล็กน้อย
พื้นที่ไหนบ้างนะคะพื้นที่ที่มีกลุ่มฝน
ตอนนี้คือภาพถ่ายดาวเทียมนะช่วงเวลานี้นะคะ
มันมีแถวภาคเหนือตอนบนนะคะ
รวมถึงแถวระนองภูเก็ตด้วย
มีความเป็นไปได้ที่จะเกิดฝนณช่วงเวลานี้นะคะ

คือช่วงเช้าเนี่ยยังไม่ค่อยเห็นเท่าไหร่
ฝนจะมาช่วงบ่ายค่ะ
บ่ายนี่มาเต็มพื้นที่เลยนะนู่นนู่นตอนบนนู่นเลยค่ะ
พยาวน่านแถวนู้นภาคเหนือตอนบนนะคะ
และหลังจากนั้นภาคตะวันออกก็มีเล็กน้อยค่ะ
ตราดจันทบุรีส่วนภาคใต้ค่ะ
ภาคใต้เขาได้รับอิทธิพลจากหย่อมฝนที่อยู่ในประเทศมาเลเซีย
รวมถึงลมทะเลยังคงพัดสอบขึ้นต่อเนื่องมันบวกกันนะคะ
ทำให้ภาคใต้ตอนล่างยังคงมีฝนตกอย่างต่อเนื่อง
พอฝนตกแบบนี้คลื่นไม่ค่อยสูงเท่าไหร่ฮะ
ทั้งพื้นที่อ่าวไทยและทะเลอันดามันค่ะ
ไม่ต้องเป็นห่วงเรื่องของการออกเรือหาปลารวมถึงท่องเที่ยวด้วย
สภาพอากาศมันร้อนแบบนี้
แต่นี่คือความสวยงามที่เกิดขึ้นหน้าร้อน
พอได้เย็นตายเย็นใจอยู่บ้างเด้อ

แบกชื่อเล่นเขาเรียกตะแบกแต่ชื่อจริงเขามีนะ
ชื่อสลาเอ้าชื่อเล่นกับชื่อจริงทำไมสองพยางค์เท่ากัน
แต่เอาเป็นว่านี่คือชื่อเล่นกับชื่อจริงของเขานะคะ
ม่วงสลับขาวบานเป็นถนนยาวแบบนี้ริมถนนยาว
กิโลเมตรในจังหวัดพิษนุโลก
และสีม่วงสีม่วงเป็นสีของจังหวัดพิษนุโลกด้วย

เขาไม่เรียกพิศนุโลกหรอกเขาเรียกพิษโลกพิษโลกนะคะ
เอาส่วนอากาศร้อนแบบนี้หลายคนเป็นห่วง
เป็นห่วงเรื่องของภัยแรง
ไม่รู้ว่าจะมีภัยแรงจริงหรือเปล่า
แต่ที่กวานพยาวตอนนี้สามสิบสี่องศา

ชาวบ้านบอกเอารถไม่เป็นไรเดี๋ยวคอยดูเรื่องภัยแรง
แต่ตอนนี้ขอออกไปหาปลาก่อน
หลายคนบอกว่าน้ำมันไม่ค่อยลึกค่ะ
ไปยกยอหาปลากันสนุกสนานเลย
บางคนเดินลงไปในน้ำได้ด้วยนะ

กลับบ้านสบายใจเฉิบเลย
คนในพยาวก็ดีนะเนี่ย
ไปยกยอขึ้นมาแล้วก็ได้ปลากลับบ้าน